คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของรอยสักบ้างคะ
มีผู้หญิงคนนึงค่ะเธอมีรอยสักที่มือ ครับ
ช่วงนิ้วอะไรอย่างเงี้นะพี่อุ๋ยเธอก็บอกว่าไปสมัครงานเป็นสิบสิบที่ไม่มีที่ไหนรับเธอเข้าทำงานเลย แต่เธอไม่ได้บอกนะว่าเธอสมัครทำงานในอาชีพอะไรแต่เธอบอกว่าสถานที่ที่เธอไปสมัครงานเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่รับคนที่มีรอยสักนอกร่มผ้า ไม่รับเลย ที่แบบเห็นเห็นมาอย่างนี้เลยเนี่ยนะ
เธอก็เลยอยากจะลบรอยสักก็ไม่มีสตังค์
ทีนี้เธอก็ไปคุยกับช่างศักดิ์รายหนึ่งที่ชนบุรี ครับ
ลบรอยสักให้หน่อยได้ไหมแต่ติดเงินไว้ก่อน

ช่างศักดิ์ท่านนี้น่ารักมากช่างเสมอยู่ที่ชนบุรีนะคะ

ลบรอยสักให้ไม่คิดเงินฟังเสียงช่างเซมค่ะ เขาทักมาหาผมในเพจแล้วพอทีเนี้ยเขา
จะขอผมเซ็นผมเลยบอกอย่าเซ็นเลยเดี๋ยวผมลบให้ฟรีแล้วกัน ผมว่าเรียกมาลบไปเมื่อวานอย่างที่พี่เห็นนั่นแหละครับ อย่างที่ผมเอาไปโพสต์ในกลุ่มที่พี่เห็นก็ผมไปโพสต์เตือนก็คืออ่าก่อนจะสักนอกร่มผ้าผมจะบอกลูกค้าผมตลอดทุกคนที่ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้าแล้วมาสัก ผมจะถามว่าพี่คิดดีแล้วใช่ไหมผมจะ ครับครับ ครับผม ครับ
ผมก็คิดถึงตรงนั้นผมก็จะเตือนลูกค้าผมตลอดครับ
ช่างเซมที่ชนบุรีน่ารักมากนะคะ

ใครที่จะศักดิ์นอกร่มผ้า
ก็ต้องคิดให้ดีคิดให้รอบครอบ

ส่วนผู้หญิงท่านนี้ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่านางเสาเอนะคะ
ยืนยันว่าสมัครงานกว่าห้าสิบที่

เขาบอกว่าเป็นกฎเหล็กของทางบริษัทว่าไม่รับคนที่มีรอยสักนอกร่มผ้า
แต่เธอไม่ได้บอกว่าสมัครงานในอาชีพอะไรนะคะ
เธอบอกว่าเธอศักดิ์ตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
ก็อยากศักดิ์ก็เลยไปศักดิ์แต่ตอนนี้มันกระทบกับชีวิตเธอจริง
คนที่ว่าอยากสักนอกร่มผ้าหรือว่าสักนิ้วสักอะไรเนี่ยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไม่คิดที่จะทำงานในโรงงานนะคะคือศักดิ์ได้
แต่ว่าถ้าอยากทำงานในโรงงานอย่าซักเลยดีกว่าค่ะ
มันลบมันเจ็บแล้วก็ค่าลบกับค่าสักมันไม่เหมือนกันค่ะ
บางที่เขาเขาจะบอกเลยว่าไม่มีรอยสักนอกร่มผ้าไม่รับค่ะ
เธอก็เลยบอกว่าคือลบรอยสักเนี่ยไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วมันหายนะคะพี่อุ๋ย
ต้องไปลบอีกหลายรอบช่างเซมก็จะดำเนินการให้น่ารักมากเลยค่ะ
เธอก็เลยบอกฝากขอบคุณช่างศักดิ์ท่านนี้ด้วย
ที่ฟังเนี่ยเหมือนกับเธอบอกสมัครงานพวกโรงงานเนี่ยไม่ใช่งานราชการอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะแต่งานราชการบางอาชีพเนี่ยเขาก็แบบระบุชัดว่าไม่ได้มีรอยสักนอกร่มผ้าไม่ได้
แต่งานโรงงานเขาไม่รับหรอกค่ะไม่แน่ใจ